ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีเหตุที่วัยรุ่นสองกลุ่มมีเรื่องบาดหมางกันมานาน
แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอกันนะคะที่ร้านสะดวกซื้อ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปถึงบ้านจากนั้นมีการคว่างปลาสิ่งของใส่กัน
ยิงปืนเข้าใส่กันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะ

พี่ป๊อปโดนยิง พี่ป๊อปโดนยิง

คู่อริยิงล้มลงในบริเวณบ้าน
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของญาติญาติและคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา

ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ทำให้นายสหชัยจันคำหรือป๊อปอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกยิงบริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายและชายโครงด้านซ้ายสองนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังเกิดเหตุเพื่อนของผู้เสียชีวิตโพสต์ภาพของนายซิมและเพื่อน
อ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
เพราะไม่ต้องการให้นายป๊อปตายฟรี
จากการตรวจสอบทราบว่าคืนเกิดเหตุกลุ่มของนายป๊อปผู้เสียชีวิต
มีทั้งหมดสี่คนส่วนคู่อริมีสองคน
คือนายซิมอายุสิบเจ็ดปีกับนายเวฟอายุสิบห้าปี
ซึ่งทั้งสองกลุ่มมีบ้านอยู่ในระแวกเดียวกันและมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ต่อมาตำรวจสพธัญบุรีควบคุมตัวนายซิมกับนายเว็บเอาไว้ได้
จึงนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักโดยในเว็บสารภาพว่า
ตนเองเป็นคนยิงและนำอาวุธปืนไปทิ้งลงคลอง
แต่เจ้าหน้าที่งมหาไม่เจอและยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะมีพยานยืนยันว่านายซิมเป็นคนลั่นไก
น้องชายของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลว่าคืนเกิดเหตุ
ตนเองกับเพื่อนอีกสองคนไปซื้อของที่ร้านขายของชำระแวกบ้าน
แล้วเจอกับคู่อริก่อนจะพูดจาท้าทายกันไปมา
จากนั้นจึงขี่รถจักรยานยนต์ไปหานายป๊อปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตาม
แล้วปลาขวดเข้าใส่กันไปมาก่อนจะเห็นนายซิมยิงไล่หลังพี่ชายสองนัดจนล้มลง
น้องชายของผู้เสียชีวิตยอมรับว่ากลุ่มของตนเองกับกลุ่มของนายซิม

ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามพร้อมอาวุธครบมือ
เคยยกพวกบุกเข้ามาจะทำร้าย
แม้จะแจ้งความไว้แล้วแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้า
แม่ของนายซิมผู้ถูกกล่าวหายืนยันว่า

แต่หากมีพยานหลักฐานยืนยันว่าเป็นคนผิด
ก็พร้อมที่จะให้รับโทษตามกฎหมาย

ก็คือเหมือนทุกคนก็เหมือนจะไม่ค่อยชอบเขา
แต่จริงแล้วนิสัยเขาไม่มีอะไรเขาจะเป็นคนรักเพื่อน

แล้วหลังมาก็เหมือนกับเขาอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเบิ้ลถางกันบางทีก็เอาระเบิดมาลง

แต่ทางนู้นเขาเจาะจงมาว่าเป็นซิมยิงค่ะ
ครอบครัวของนายป๊อปนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนาบุญ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
และยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้น

นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะผู้ก่อเหตุเคยถืออาวุธปืนมาข่มขู่ลูกชายที่หน้าบ้าน

ให้เรื่องเป็นไปตามกฎหมายไม่ต้องตามไปล้างแค้น
เขาไปดีอะครับเพราะผม
พูดอะไรไม่ออกอะลูกกับพี่
เนี่ยผมตั้งแต่เมื่อคืนผมยังไม่ได้นอนเลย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
เพราะผมก็ว่าจะฝากงานเพราะผมก็ทำงานปริศนีย์ ผมก็
ก็ว่าเดี๋ยวนั่นก็จะฝากให้ลูก
แต่ผมก็ยังไม่ได้นั่นอะไรอะครับ
คดีนี้แม้ว่านายซิมยังให้การปฏิเสธ
ไม่ได้เป็นคนลั่นไกยิงนายป๊อปเสียชีวิต
แต่พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำและขยายผล
หาตัวผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติม